จ่อถูกปลดศิลปินแห่งชาติเสื่อม
มีข่าวเช้าโชว์ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล
เรียกได้ว่าแยกเรื่องส่วนตัวกับผลงานไม่ออกแล้วจริง
สำหรับคุณสมบัติของศิลปินแห่งชาติ
เมื่อมีการเสนอให้พิจารณาถึงความเหมาะสมต่าง
รวมถึงพฤติกรรมทั้งหมดด้วย
หลังจากมีมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดสาขาคุณสมบัติ
หลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือก
และประโยชน์ตอบแทนของศิลปินแห่งชาติ
โดยสาระสำคัญคือการแก้ไขเพิ่มเติมคุณสมบัติของศิลปินแห่งชาติ
แต่ต้องไม่มีความประพฤติเสื่อมเสีย
และไม่เคยต้องคำพิพากษา ถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือว่าความผิดละหุโทษ
และกำหนดให้มีการยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติ หลังจากมีข่าวนี้ออกไปนะคะ
ทำให้คนในวงการเพลงลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์กันให้แซ่ดเลยเนื่องจากว่ามีศิลปินแห่งชาติคนหนึ่ง
เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังแต่กลับประพฤติตัวไม่เหมาะสมตกเป็นข่าวเช้าโชว์
ทั้งที่อายุก็มากแล้วแถมยังมีคดีฟ้องร้องอีกด้วย
ทำเอาลูกศิษย์และคนทั่วไปเนี่ยเบือนหน้ากับข่าวเช้าๆแล้วก็พากันบอกว่ากระอักกระอ่วนใจ
ไม่อยากกราบไหว้ก็ให้ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติอีก
อันนี้ใครอะคะ ไม่รู้ว่าใครอะ
พวกนี้เขาก็ตามกันอยู่แต่ก็น่าจะมีไม่กี่คนหรอกแม่

แล้วเขาเขียนบอกเลยอันนี้อายุเยอะแล้ว
มีคดีฟ้องร้องด้วยอะไรแบบเนี้ย อืม